ทีนี้ผลกระทบจากราคาหมูแพงนะคะ
ล่าสุดเนี่ยสะเทือนไปถึงวงการอาหารเช้าแล้วนะคะ

ร้านโจ๊กชื่อดังถ้าเกิดผู้ไปขอนแก่นผู้จะทานร้านนี้
ร้านโจ๊กคุณแอ๋มนี่ค่ะ

มีอะไรล่ะเกาเหลาเสี่ยงจี้นะคะ
ข้าวต้มซี่โครงอ่อนมีทุกอย่าง

เรามีโอกาสไปคุยกับเจ้าของร้านชื่อว่าคุณประกาศิษย์กันทิวา

คือโจ๊กร้านนี้ตั้งอยู่ที่ในตลาดโต้รุ่งร่วมจิต

บอกว่าตอนนี้โอ้นี่ หมูเด้ง เออเนี่ยค่ะ หมูก้อน เออหมูนุ่มหมู
ตอนนี้มันราคาปรับสูงทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นสะโพกหมู
ตอนนี้ขึ้นไปกิโลกรัมละยี่สิบบาทเครื่องในหมูขึ้นไปกิโลกรัมละสิบห้าบาท
ไข่ไก่ขึ้นไปแผงละหกบาทแพงที่สุดเอ้าเหรอ
กุ้งแพงมากตอนนี้ปรับขึ้นกิโลกรัมละหกสิบบาทก็ แพงตามไปด้วยอีก
แพงตามไปด้วยอีกแก๊สหุงต้มก็กำลังจะปรับขึ้นเร็วนี้
ทางร้านก็เลยบอกว่าคิดทบทวนคิดทบทวนว่ากำลังจะปรับขึ้นราคาโจ๊ก
รายการละห้าถึงสิบบาทแต่ปรับเลยไหมยัง อืม
ชาวขอนแก่นสบายใจได้ตอนนี้ยังไม่ปรับขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าแบกรับไม่ไหวแล้ว
ก็จะปรับขึ้นแน่นอนนะคะรายการละ ห้าถึงสิบ บาท
ตอนนี้ขายราคาเดิมไปก่อนนะคะส่วนราคาใหม่อาจจะเริ่มใช้เดือนหน้าเลยเหรอ
กุมภาพันธ์นะคะกุมภาพันธ์นะคะ
ถ้าเกิดว่ากุมภาแล้วเนี่ยวัตถุดิบต่างที่ใช้ในการทำโจ๊กเนี่ย
มันยังไม่ลดก็ต้องขึ้นแต่ดูแนวโน้มแล้วก็คงยังไม่ลดไหมคะ
แน่นอนฮะ นะคะ อย่างอื่นมันขึ้นตามมาได้ยังไงนะ ตรวจสอบว่ามันขึ้นอย่างสมเหตุสมผลหรือเปล่า เออ